ครับ ดูเหตุการณ์นี้กันก่อนนะฮะ
ผู้หญิงคนหนึ่งถูกพบเป็นศพอยู่ในสระน้ำที่จังหวัดระยอง ตรวจสอบตอนนี้รู้แล้วว่าเธอคือใครนะฮะ ค่ะ
และตั้งท้องอยู่ด้วยนะครับดูภาพที่ชาวบ้านไปเจอวันนี้นะครับ
แล้วก็แจ้งตำรวจแจ้งกู้ภัย ศพของหญิงสาวคนหนึ่ง
นอนเสียชีวิตอยู่ในสระน้ำตรงนี้คือสระน้ำร้อยไร่หนองแหวน
ที่ตำบลทางเกวียนอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ
ประมาณช่วงสายวันนี้เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนี่ฮะ
ชาวบ้านไปเจอนะครับก็เลยแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
ศพลอยห่างจากขอบสระออกไปประมาณห้าเมตร
พอมาตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยพบว่าเป็นผู้หญิงนะครับ
ตอนแรกยังไม่รู้ว่าคือใครนะแต่จากการตรวจสอบเบื้องต้น
เป็นผู้หญิงอายุประมาณสามสิบปี นอนคว่ำหน้าอยู่ในน้ำ
เสื้อยืดสีเหลืองกางเกงขาสั้นสีเทา
แต่กางเกงชั้นในเนี่ยถูกสวมไว้ที่ขาข้างเดียว
แล้วถลกมาอยู่แถวเอวนี่นะฮะ พ
นำศพขึ้นมาตรวจสอบด้านบนเนี่ยนะครับ ที่ลำคอนะฮะเนี่ยตอนที่ต้อง
ดึงศพขึ้นมาด้วยความระมัดระวัง เพราะเดี๋ยวต้องชนะสูตรด้วยนะครับ
แต่ชนะสูตรเบื้องต้นตรวจสอบเบื้องต้นที่ด้านบนสระเนี่ยนะฮะ
ที่ร่างกายของหญิงสาวคนนี้แถวลำคอ มีรอยลักษณะคล้ายเชือกรัดจนเขียวช้ำ
ส่วนที่ศพนะครับ
รูปภัณฑ์สันธารของผู้หญิงคนนี้มีรอยสักที่แขนขวา
เป็นภาษาอังกฤษนะฮะ นี่เขียนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ
แล้วมีรอยสักรูปดาวที่เหนือตะตุ่มข้างซ้ายด้วยนะฮะ
ส่วนที่เหนือตาตุ่มด้านขวาที่ขาขวา
มีรอยสักรูปดอกไม้
นี่ฮะมันมีพิรุษนะครับก็คือกางเกงชั้นในที่
ถูกเอามาสวมใส่อยู่ด้านนอก
กางเกงขาสั้นสีเทาที่ใส่อยู่

แล้วที่ขอบสระมีรองเท้าแตะ
คาดว่าเป็นของผู้เสียชีวิตตกอยู่ที่ขอบสระด้วย
นี่รองเท้าแตะข้างนี้นะครับ

คือตำรวจเนี่ยบอกว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้น

คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามวัน
แต่ตอนนี้รู้แล้วนะเธอเพิ่งหายไปเมื่อคืนนะครับ
รู้ว่าเป็นใครอะไรยังไงด้วยนะรู้ว่าท้องด้วยนะครับ
แต่ตอนนั้นก็ต้องส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียด
ตามขั้นตอนที่โรงพยาบาลแกลงก่อน แต่สภาพศพเบื้องต้น
คือมันก็ดูไม่ชัดหรอกใช่ไหมฮะอาการลักษณะการขึ้นอืดของแต่ละศพ
มันไม่เหมือนกัน จากการสอบสวนของตำรวจนะครับ
สพแกลงจังหวัดระยองนะฮะสองสามีภรรยาที่มาเจอศพเป็นคนแรก
ช่วงสายสายวันนี้ บอกว่าตอนนั้นเอารถบรรทุกไก่มาล้าง
ที่ริมสะน้ำ ก็เห็นศพของผู้หญิงคนนี้ลอยอยู่ในสระ
ก็เลยไปแจ้งชาวบ้านกับตำรวจให้มาตรวจสอบนะครับ
ซึ่งชาวบ้านแถวนี้บอกไม่รู้จักเลยนะฮะไม่มีใคร รู้จัก
หรือเคยพบเห็นผู้หญิงคนนี้มาก่อนเลย อย่างชาวบ้านคนหนึ่งบอกเมื่อวานนะ
เอารถมาล้างแถวนี้เอง ก็ไม่เจอศพนะ
แต่พอสายสายวันนี้ชาวบ้านเอารถมาล้างเจอศพ ก็เป็นไปได้ที่อาจจะเพิ่งลอยมานะฮะ
คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่ทันทีนะครับ
ไปติดตามความคืบหน้าคดีนี้เพราะมันมีร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกายด้วย
ว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นกับผู้หญิงคนนี้นะครับ ล่าสุดข้อมูลจากตำรวจสภ.แกลงนะครับ
บอกว่ารู้แล้วนะฮะนี่คือผู้ที่เสียชีวิตนะครับ นางสาวกฤษณาแสงอรุณอายุสิบเก้าปี
เป็นคนในพื้นที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนี่แหละ ปัจจุบันเธอเช่าบ้านอยู่ที่ตำบลทางเกวียน
ห่างจากจุดที่เจอศพที่สระน้ำสามกิโลเมตร นี่ฮะเธออาศัยอยู่กับครอบครัวของสามีนะครับ ค่ะ
สามีชื่อพีรพงศ์เพียขันธาอายุยี่สิบสองปี ซึ่งตำรวจเรียกตัวสามีของนางสาวกฤษณามาสอบปากคำแล้ว
สามีของผู้ตายนะฮะ บอกว่าผู้ตายคือภรรยาของเขาจริงนะดูจากสภาพศพเสื้อพงเสื้อผ้ารอยสักเนี่ยจำได้
อยู่กินกันมาประมาณสองปี และตอนนี้ภรรยากำลังตั้งท้อง ลูกในครรภ์เนี่ย สี่ถึงห้า เดือน
ส่วนตัวของพีรพงศ์บอกว่าเขาเพิ่งกลับมาจากการไปทำงานที่ภาคใต้
เช้าวันนี้นี่เอง เช้าวันนี้ที่เจอศพเนี่ยฮะนี่คือสามีของผู้ตายนะฮะ
มาที่สพแกลงเขาบอกเขาไปทำงานที่ภาคใต้กับพี่ชายเพิ่งกลับมาถึงเมื่อเช้า
มาถึงได้รับแจ้งข่าวเลยบอกอ้าว ภรรยาไปเสียชีวิตลอยอยู่ที่สระน้ำ แถวแถวบ้าน
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยนะครับ ทำงานอยู่ที่ภาคใต้นะแล้วภรรยาเนี่ยอยู่บ้านกับแม่ ของตัวของนายพิรพงศ์
ก็คือแม่สามีภรรยาไม่ได้ทำงาน ก่อนหน้านี้เคยทำงานร้านคาราโอเกะ
หลังจากที่มาแต่งงานกับพีรพงศ์พีรพงศ์บอกผมก็ไม่ได้ให้ภรรยาไปทำงานอีกเลย
โดยภรรยาก็คือกิจสนาเนี่ย ปกติตอนกลางคืนจะไปนอนค้างบ้านเพื่อน
แล้วกลับมาอยู่ที่บ้านสามีกับแม่สามีตอนกลางวันสามีไปทำงานรับจ้าง
นี่ล่าสุดไปทำงานอยู่ภาคใต้เพิ่งกลับมาถึงเมื่อเช้า
ซึ่งตัวของคุณพีรพงศ์เนี่ยบอกว่าเมื่อคืนนี้ยังเพิ่งวีดีโอคอลคุยกับภรรยาอยู่เลยนะ
ไม่มีลางบอกเหตุอะไรเลย แล้วที่ผ่านมาไม่เคยมีปัญหากับใครด้วย
นั่นแสดงว่าคงไม่ได้เสียชีวิตมาแล้วสามวัน เพราะเมื่อคืนยังเพิ่งวิดีโอคอลคุยกันอยู่อืม
เขาบอกเขาเสียใจมากนี่เท่ากับว่าเขาเสียลูกในท้องไปด้วยนะฮะ
แล้วก็เสียภรรยาไปด้วย เสียชีวิตของคนที่รักไปสองคนนะฮะ ค่ะ
แล้วได้คุยกับเพื่อนของภรรยาเนี่ยทราบว่าตีสี่วันนี้เช้ามืดนะ
มีคนที่เป็นคนชาวกัมพูชาคนหนึ่งคาดว่าเป็นเพื่อนของภรรยา
มารับภรรยาไปจากบ้านเพื่อนที่หมู่บ้านอัธพรที่ตำบลทางเกวียน
หลังจากนั้นช่วงสายก็มีคนมาพบเป็นศพอยู่ที่สระน้ำ
เมื่อเช้าที่เรากลับมาถึงเนี่ยตอนกี่โมงครับ ตอนนั้นเขาไม่อยู่แล้ว ตีห้าครับตีห้ากว่า ตอนนั้นคือไม่อยู่
บ้านครับ ลักษณะรูปร่าง ทรงผมหรืออื่นๆนี่ก็ใช่หมดเลย ใช่หมดเลย
มันก็รู้แล้วเพราะว่าเขาก็ศักดิ์อยู่แค่ร้อยนั้นร้อยเดียวเราเห็นเขา
ทุกวันเราจำได้อยู่แล้วว่า ไม่ต้องเห็นหน้าหรอกแค่เลยเขาเรียกว่าเรา
ถึงเมื่อเช้าเอ้าได้รับแจ้งข่าวเมียตายเลย
ท่านผู้ชมครับ แม่ของผู้ตายนะฮะซึ่งเป็นแม่เลี้ยงนะครับ
ก็คือ แม่ทองสุกอาจพักดีอายุหกสิบเอ็ดนะฮะ

บอกว่าปกติก็ไม่ได้สนิทกับลูกเลี้ยงมากนักนะ
เพราะว่าลูกเนี่ยไม่ค่อยพูดอะไรให้ฟัง
ลูกเป็นคนปากแข็ง มาทราบข่าวลูกเสียชีวิตจากเพื่อนของลูก
ก็รีบเดินทางมาดูศพทันที
ลูกสาวที่เป็นลูกเลี้ยงออกจากบ้านไปอยู่กับสามีได้สองสามปีแล้ว
เคยเล่าให้ฟังว่าทะเลาะกับแฟนบ้างแต่ไม่รู้ว่าเรื่องอะไร
คุยกันล่าสุดครั้งสุดท้ายคือเมื่อหลายเดือนก่อนแล้ว
คือเราก็ถามว่าเอ๊ะแล้วมันมีอะไรที่ที่แม่เห็นศพแล้วบอกว่าโอ้โหนี่คือลูกเลี้ยงคือกฤษณาเลยคือลูกสาวเลย
คือแม่นี่ปล่อยโฮเลยบอกจำได้คือเพื่อนเขาก็ยืนยันว่าใช่จริงๆใช่ติ๊กจริงๆชื่อเล่นนะฮะ

แม่เห็นรูปเห็นอะไรแล้วคือยืนยันว่าเป็นพี่ติ๊กแกใช่ไหมแม่
ป้าเสียแล้วแม่ก็เลย
ก็ได้เจอกับป้าของนายพีรพงศ์นะฮะ บอกว่าบ้านหลังนี้เขาอยู่ด้วยกันหกคน
นะครับก็คือตัวป้า นะมี พ่อกับแม่ของพีรพงศ์สามีผู้ตาย มีพีรพงศ์มีน้องชาย
แล้วก็ติ๊กหรือว่ากิจสนาภรรยาของนายพีรพงศ์
เมื่อวานนี้ตอนเย็นนะนี่ฮะป้าบอกว่าติ๊กเนี่ยยังนั่งกินข้าวเย็นกันอยู่เลย
อยู่ที่บ้านเนี่ยกินข้าวเย็นกันช่วงหกโมงเย็น แล้วติ๊กออกจากบ้านไปตอนหนึ่งทุ่ม
แล้วไม่ได้กลับเข้ามาอีกเลย ซึ่งปกติ ติ๊กเนี่ยเวลาที่สามีเขาไม่อยู่บ้านเนี่ย
เขาจะไปนอนบ้านเพื่อน จะไปบ้านเพื่อนแทบทุกวันก็จะมีเพื่อนผู้ชายมารับ
แล้วก็ไปนอนบ้านเพื่อนกลับมาอีกทีก็ตอนเช้าเป็นแบบนี้ทุกวัน
แต่เมื่อวานก็ไม่รู้ว่าใครมารับรู้ว่าออกไปตอนทุ่มหนึ่ง
ชุดที่เจอกับศพเนี่ยเป็นชุดเดียวกับที่ติ๊กเนี่ย
ใส่นั่งกินข้าวเมื่อวานนี้เลย เพื่อนบ้านที่อยู่แถว
ใกล้เคียงบ้านของผู้ตายนะฮะบอกว่าเจอกับผู้ตายครั้งสุดท้าย
เมื่อเช้านะฮะ ซึ่งเขาบอกเขาก็หลอนอยู่ไม่รู้ว่าเอ๊ะ ตอนที่เจอเนี่ยคุณบอมคุณบอมอภิวัฒน์นะฮะที่ไป
ไม่ใช่คุณแซคขออภัยคุณบอมอภิวัตคือเขาบอกคุณบอมว่า นี่เพิ่งเจอเมื่อเช้านะ
เพื่อนบ้านแถวนี้บอก เออแต่ก็ไม่ทีนี้เริ่มเริ่มแปลกใจกันแล้วเอ๊ะที่เจอเนี่ย เจอตอนที่เขายังมีชีวิต
หรือว่าเขาไม่มีชีวิต เพราะที่เขาไปเจอศพที่สระน้ำห่างจากบ้านสามกิโลเมตรเนี่ยคือเก้าโมงครึ่ง ค่ะ
แล้วเมื่อวานห้าหกโมงเย็นยังเห็นติ๊กเนี่ยเขาเดินเล่นอยู่แถวหน้าบ้านอันนี้ไม่น่าแปลกใจ
เพราะที่บ้านยังนั่งกินข้าวอยู่ถึงหกโมงเย็นแล้วเธอออกจากบ้านตอนทุ่มหนึ่ง
ตีสี่วันนี้เพื่อนบ้านบอกออกมาหน้าบ้านเห็นติ๊กเดินวนเวียนอยู่แถวถนน ยังตะโกนเรียกอยู่เลย
แต่ตอนที่ตะโกนเรียกติ๊กเนี่ยนะโอ้โห หมานี่หอนกันเกลียวเลย แล้วติ๊กก็ค่อยๆหันหน้ามาอย่างช้า อืม
แล้วก็หันกลับไป พอเขาหันกลับไปดูติ๊กอีกทีนึงเอ้า ติ๊กหายไปไหนก็ไม่รู้ ค่ะ
คือปกติเวลาเรียกเนี่ยเขาจะเดินมาคุยด้วย เพื่อนบ้านบอก ค่ะ
แต่ครั้งนี้หันหน้ามามองช้าแล้วหันกลับไปหันไปดูอีกที ติ๊กหายไปแล้ว
เลยไม่รู้ว่าเมื่อตีสี่ที่เจอเนี่ย นั่นเป็นคนหรือว่าวิญญาณ
เพราะเขามาเจอศพอีกทีคือเก้าโมงครึ่งที่สระน้ำ
ท่านผู้ชมครับ คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเรา
ได้ภาพจากกล้องวงจรปิด เมื่อวานนี้ตอนเย็นๆนะฮะ
บ่ายสองกว่าเกือบบ่ายสาม บ่ายเย็นนี่คือ คุณติ๊กนะฮะ
กิจสนาแสงอรุณวัยสิบเก้าปีซึ่งท้องอยู่ สี่ห้า เดือนสามีบอก
ใส่ชุดสีเหลืองเดินมาซื้อของที่ร้านขายของชำแถวบ้าน
มากับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งก็คือน้องสาวของคุณพิรพงศ์สามี
นาฬิกาสี่สิบห้านาทีเมื่อวานนี้
แล้วที่บ้านบอกนั่งกินข้าวกันถึงหกโมงเย็น
ทุ่มนึงเขาก็จะมีเพื่อนมารับไปเวลาสามีไม่อยู่บ้าน
เขาจะไปนอนบ้านเพื่อนแล้วเช้าถึงกลับ
ล่าสุดนะครับตำรวจได้เรียกตัว ชายชาวเมียนมาคนหนึ่ง
อายุสามสิบปีชื่อในอัดนะ ตอนนี้เป็นผู้ต้องสงสัยนะฮะ
ว่าจะไปรับติ๊กออกมาจากบ้านเมื่อวานนี้
หรือข้อมูลจากเพื่อนบอกก็มีชายชาวต่างด้าวคนหนึ่งมารับไปเมื่อช่วงเช้า
ไม่รู้รับจากบ้านไหนนะฮะหรือจะคนเดียวกันทั้งทั้งสองบ้านก็ไม่รู้นะครับ
ตำรวจเรียกมาสอบปากคำนะครับซึ่งชายคนนี้บอกว่า
เขาไม่เคยรู้จักนะ ไม่เคยคุยกับผู้ตายเลยนะ
แต่ยอมรับว่าเคยเห็นหน้าค่าตากันอยู่บ้าง
ครั้งสุดท้ายที่เจอก็เมื่อวานนี้ตอนทุ่มครึ่ง
เขาเห็นผู้ตายยืนอยู่ที่หน้าบ้านเพราะเขาขี่จักรยานยนต์ผ่าน
เพื่อจะเอาแผ่นเหล็กไปขายให้กับคนงานก่อสร้าง
ไม่ได้คุยกัน เพราะฉะนั้นเขาไม่ใช่คนที่รับผู้ตาย ค่ะ
รับติ๊กไปจากบ้านอย่างแน่นอนค่ำเมื่อวานนี้ ตอนนั้นผมขี่รถผ่านไปนะแต่ผมได้จอดมาไหน ผมก็หันมาแล้วก็เห็น
นี่นะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องไปไล่ดูแล้วนะครับว่า
ใครที่เป็นคนมารับผู้ตายไป
เพราะว่าที่บ้านของสามีบอกมีคนมารับไปตอนทุ่มหนึ่ง
ส่วนเพื่อนบอกว่ามีคนมารับไปเหมือนกัน
ตอนช่วงเช้าเช้ามืดอะไรประมาณอย่างนั้น
ตำรวจนะฮะทางสพแกลงนะครับ
พันธบทเอกปฏิพัฒน์ ภูมิกับการสพแกลงบอกว่า
กำลังไล่สืบสวนสอบสวนอยู่นะครับ
แล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานหรือว่าหาภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยนะฮะ
รวมทั้งต้องรอผลชนสูตรเกี่ยวกับสาเหตุการตายด้วยนะครับ
ก็จะได้ติดตามตัวคนร้ายต่อไป